คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับเกิดเหตุการณ์พิษรักแรงหึงฮะ
ผู้ชายคนนี้ทั้งหึงและห่วงเมียมาก
ญาติผู้พี่ของเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เขาบอกว่าญาติคนนี้ทำไมต้องมาเกาะแกะเมียเขาด้วย
เคยเตือนเคยห้ามแล้วก็ไม่ฟัง
อาศัยจังหวะที่ญาติคนนี้ไปรอที่จะนวดจับเส้น
่องไปข้างหลังเอาอิโต้ฟันฉับเข้าไทยทอยฮะ
แล้วฟันหน้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งกะว่าเอาให้ตายชัวร์
เสร็จแล้วก็กำลังเดินหนีโดนจับครับ

หลังจากที่ตำรวจสภเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
แจ้งว่ามีคนถูกฟันจนตายรีบไปตรวจสอบทันทีครับ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้มีชั้นเดียวครับ
พบร่างนายเกษมสรรอายุหกสิบปี
ใส่เสื้อยืดคอกลมสีเทากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินนะครับ
แล้วก็เลือดท่วมเลยต้องเอาผ้ามาคลุมร่างเอาไว้
มีแผลฉกรรจ์ฉีกขาดครับยาวประมาณสิบห้าเซนก็ครึ่งไม้บรรทัดนะครับ
แผลลึกคอเกือบขาดโดยเฉพาะช่วงกลางท้ายทอย
และอีกแผลหนึ่งที่เป็นแผลใหญ่ก็คือบริเวณกลางหน้าผากเลยครับ
แผลข้างหน้าเนี่ยยาวประมาณสิบเซน
และใกล้กันเจออีโต้เล่มนี้ที่คุณผู้ชมและคุณมิ้นเห็นหน้าจอ
เนี่ยฮะ อีโต้หัวตัดเปื้อนเลือดติดอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คาดว่านี่น่าจะเป็นอาวุธสังหารหรือเปล่า
คนก่อเหตุครับคือนายทวีอายุสี่สิบ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตาย
ผู้ชายคนนี้ครับเป็นญาติกัน
ตำรวจไปจับกุมได้แถวแถวพงหญ้า
อยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุเท่าไหร่ครับประมาณห้าสิบเมตร
ตรงนั้นมันจะมีถนนคอนกรีตแล้วก็มีพงหญ้าข้างทาง
ก็ไปจับได้ตรงนี้นั่งหน้าจ่อยเลยครับ
ระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะฮะ
ลูกสาวคนโตของผู้ตายพอรู้ข่าวก็รีบมาทันทีครับ
เห็นร่างของพ่อเธอร้องไห้ใจจะขาด
ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเป็นลมเลยฮะ
ญาติญาติก็พัดวีแบบนี้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
คือเธอช็อกมากและเสียใจมากนะครับ

เขาอ้างว่าคนตายชอบมาเกาะแก่กับเมียเขา
เขาเตือนหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ฟัง

ยายนองนี่จะเป็นเหมือนกับหมอนวดจับเส้น
ก็จะมีลูกค้ามาให้นวดที่บ้านนะครับ

ก็คือนายทวีย่องมาข้างหลัง

เสร็จแล้วฟันฉับลงที่ท้ายทอยของผู้ตายอย่างแรง

จังหวะนั้นฟันฉับอีกครั้งหนึ่งฮะกลางหน้าผาก
คือเขากะว่าเอาให้ตายชัวร์ ค่ะ

แล้วก็ไปถูกตำรวจจับได้ในที่สุดครับ

เขาอะ ไอ้นี่เมียผมครับ

บ้านของหมอนวดจับเส้นเนี่ยยายนองครับอายุเจ็ดสิบเจ็ด

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเก้าโมงเช้า
ผู้ตายมาหาที่บ้านจะให้ยายนวดจับเส้นให้
ยายก็เลยบอกว่าเออนั่งรอแป๊บนึงนะทำกับข้าว
ผ่านไปแป๊บเดียวเดินออกมาครับ
ไปไหนซะแล้วจะมานวดให้สักหน่อยทำกับข้าวเสร็จแล้ว

ตาเหลือบไปเห็นเอ้าไปนอนอยู่ที่พื้นครับ
แล้วเห็นเลือดสีแดงเต็มเลยอะโดยเฉพาะช่วงหัวและช่วงหน้า
ยายใจไม่ดีรีบตะโกนให้คนมาช่วยทันทีครับ
บอกจับฉันก็ถ้าโอ๊ยมานั่งตรงนี้
มีมีลูกหลานนี่แต่บอกยายค่ะ
ตายแล้วใช่ตายลูก
ยายก็เอามากดกดมเห็น

ก็เลือดจน ยายก็

คุณจ๋าก็ยังได้คุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

โกรธลูกชายสุดไม่คิดเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเดียวก็คือหึงหวงนั่นแหละ

ว่าเมียกับคนตายเคยไปเที่ยวด้วยกัน
แต่เรื่องนี้มันผ่านมานานเป็นปีแล้วอะ
แล้วลูกชายก็เลิกกับลูกสะพ้ายไปประมาณสามเดือนแล้วด้วยซ้ำ
แล้วคือระหว่างที่เลิกรากันไปอะ
ลูกชายก็ชอบคิดไปเองเก็บตัว

เรื่องทางคดีพ่อเลยบอกเลยนะคะว่า

อยากให้ลูกได้รับโทษจะได้สำนึกผิดค่ะ
ได้ยินตั้งแต่ ปีแต่ก่อน

ว่าไอ้ทิศเอื้อน
ว่าโทรมาเอาเมียเขาไป

เรื่องอะไรของแกก็รับไป

ครอบครัวของผู้ตายเนี่ยก็นิมนต์พระสงฆ์สี่รูป
แล้วก็มีอาหารคาวหวานน้ำดื่มมาที่จุดเกิดเหตุ
ทำการสวดเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
แล้วก็มีการจุดทูปเทียนบอกกล่าวดวงวิญญาณ
ให้ตามกลับไปที่บ้านที่ใช้เป็นสถานที่จัดศพนะคะ
หลังจากนั้นครับคุณจ๋าแจ่มสีก็เดินทางไปที่บ้าน
ซึ่งจัดงานศพเนี่ยนะฮะอยู่ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ก็มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็ช่วยกันนำร่างบรรจุในโลง

ทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวคนตายเล่าให้ฟังว่า
ปกติน้องชายเนี่ยไม่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่และไม่เคยมีปัญหากับใคร
คำให้การของคนก่อเหตุที่บอกว่าโอ้โหน้องพี่เนี่ยไปเกาะแก่กับเมียเขา
ไม่น่าจะจริงน้องไม่น่าจะทำแบบนั้น
ในขณะที่ลูกสาวผู้ตายครับหลังจากออกมาจากโรงพยาบาล
ก็รีบกลับมาร่วมพิธีรดน้ำศพของคุณพ่อ
เธอบอกว่าแค้นมากคือโกรธมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พ่อไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
พ่อเนี่ยเพิ่งจะกลับมาที่บ้านช่วงสงกรานเนี่ยแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสอง เมษา
เธอเพิ่งจะนำพวงมาลัยไปกราบพ่อขอพรจากพ่อ

ทีนี้มันมีบางประโยคที่พ่อเคยพูดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษาที่ผ่านมา
เธอไม่รู้ว่านั่นคือประโยคที่เป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
ข้อความที่พ่อพูดแบบนี้ครับ
พ่อบอกว่าพ่ออยู่กับลูกได้ไม่นานหรอก

ประโยคสั้นประโยคนี้พอเธอมานั่งคิด
นั่นคือประโยคที่เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้กับพ่อนะครับ

คนก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง
พ่อไปเกาะแกะกับเมียเขายืนยันว่าไม่จริง

แล้วก็กลับมาเที่ยวบ้านที่สุรินทร์เนี่ยช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเสพยาจนหลอนแล้วคิดไปเอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอยืนยันครับไม่ให้อภัย

เพราะทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ
ถ้าจะมาขอขมาศพพ่ออันนั้นไม่ว่าอะไร

และถ้าหากว่าเขามาเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการรุมประชาทัณฑ์ครับ
คำมีจริงนะ มึงได้ตายทั้งเป็นแน่ ถึงมึงจะไม่ได้รับ คือพูดไม่ออก คือตื้นตัน คือเป็นญาติเราเองแต่คือมาทำกับพ่อเราแบบนี้
ถ้ามาก็คงโดน

ทางคดีครับผู้กำกับการสภ.เมืองสุรินทร์บอกว่า
คดีนี้ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง
โกรธแค้นที่ผู้ตายมาเกาะแก่กับเมียเขา
ตำรวจตั้งข้อหาครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อันนี้เป็นข้อหาเบื้องต้นที่แจ้งไปนะครับ
ส่วนที่ทางครอบครัวของผู้ตายคาดว่าจะมีเรื่องยาเสพติด
เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรก็คงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนที่จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ